เจ็ดตุ

เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมสยองขวัญ
พบศพถูกฆ่าหันยัดกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่
ที่หน้าลิฟท์ชั้นสองอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งย่านบางกอกน้อย
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบข้อมือสองข้าง

และข้อเท้าซ้ายถูกเฉือนเกือบขาดไม่มีศีรษะ

ต่อมาทราบว่าเจ้าของร่างคือ

ซึ่งพักอยู่ที่ชั้นเจ็ดของอพาร์ทเมนต์ดังกล่าว
รปภของอพาร์ทเมนต์เป็นคนแรกที่พบศพอยู่ในอาการช็อก
ให้การว่าช่วงสายพรสุรี
เรียกให้ไปช่วยยกกระเป๋าออกจากห้องพัก
บอกว่าเป็นเสื้อผ้าเก่าจะนำไปบริจาค
แต่เมื่อเขาลากมาถึงลิฟท์ชั้นสองกระเป๋าหนักมาก
ตัดสินใจเปิดกระเป๋าเพื่อหยิบของบางส่วนออก

ตำรวจสนบางขุนนลไม่รอช้า

พบพรสุรีดีแผ่วภรรยาของผู้ตาย

มีคราบเลือดติดอยู่ที่ผนังหัวเตียง
ประตูหน้าต่างทุกบานเขียนยันอัคระ
มีเทียนไขขนาดใหญ่ไว้บูชาเทพเจ้า
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดหนึ่งชุด
พรสุรีให้การวกวนจับใจความไม่ได้
เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไปตรวจปัสสาวะ
พบเป็นสีม่วง
ขณะที่พยานเห็นว่าเช้าวันเกิดเหตุ
เห็นพรสุรีนำถุงพลาสติกขนาดใหญ่ไปโยนทิ้งครองบางกอกน้อย
คาดเป็นอวัยวะส่วนที่หายไป
เมื่อชุดนักประดาน้ำงมค้นหาไปพบศีรษะของประสิทธิ์บรรจุในถุงพลาสติก
สภาพใบหน้าถูกฟันจนเละ
ตำรวจพยายามสอบปากคำพรสุรีอีกรอบ
เธออ้างว่าเธอเป็นร่างทรงของพระพุทธเจ้าลงมาปราบมาร
และรู้ตัวว่าฆ่าสามีของตัวเอง
โดยเธอนั้นได้ฆ่ามารเท่าโลหิตจะจับตัวเธอได้อย่างไร

แต่จากนั้นเธอก็สารภาพว่าได้เสพยาบ้าอย่างหนักวันละไม่ต่ำกว่าสิบเมตร
จากพยานหลักฐานและคำให้การเชื่อว่า
พรสุรีนั้นเสพยาจนเกิดอาการประสาทหลอน
ลงมือฆ่าประสิทธิ์ซึ่งเป็นอมภาษณ์ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และปิดบังซ่อนเร้นทำลายศพ
ผ่านมาหกปีผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีแล้ว
แต่กระเป๋าเดินทางของกลางยังถูกเก็บไว้ที่สอนอบางขุนนล
กลับทำให้ตำรวจหลายนายต้องสัมผัสถึงประสบการณ์หลอน
จนเป็นที่กล่าวขานถึงความเฮียน
เงาปริศนาเสียงปริศนา
จนพันธุ์ตำรวจเอกสำเริงอำพันธอง
ผู้กำกับการสอนอบางขุนนลในขณะนั้น
สั่งให้นำกระเป๋าไปเผาทำลายที่วัดเจ้าอามปิดตำนานกระเป๋าหลอนซ่อนวิญญาณ